คนที่ช่วยก็ตั้งตั้งใจช่วยนะครับคนที่ดูแลตัวเองต้องดูแลตัวเอง
เพราะว่าวันนี้สถานการณ์โควิดสิบเก้ายังน่าเป็นห่วง
มีผู้ติดเชื้อใหม่อย่างต่อเนื่องแล้วยอดผู้เสียชีวิตสะสม
ทะลุ สองพัน ศพไปแล้ว นะฮะน่าตกใจครับ ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่จุดฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ
เปิดให้ผู้สูงอายุอายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไป
Walk in มาฉีดให้แบบนี้นะฮะ One Stop Service เลย
ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ
เดินทางมารับการฉีดวัคซีนแบบออนไซต์ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ
บางคนมาถึงก่อนนะฮะที่จุดฉีดจะเปิดบริการก็คือ เก้านาฬิกา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับผู้สูงอายุนะครับ
หลายท่านเลยพอใจนะฮะที่มีช่องทางแบบนี้ให้ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถจะลงทะเบียนแบบออนไลน์ได้นะฮะ
ไปฟังเสียงคุณยายท่านนี้อายุ แปดสิบห้า ปีครับแม่เยี่ยมจริงๆมาฉีดวัคซีนนะ
ดีมาก ควรเฉพาะสูงอายุโดยเฉพาะเลยนะ ดีมาก
เพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปลงทะบงทะเบียนเหมือนกัน
ใช่ใช่ อันนี้เราไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรเลยเรามาถึงเราก็ฉีดได้เลย
บริการดีมากเลยค่ะ แล้วเมื่อกี้ฉีดนะเบาเบาจนคุณยายจะ เด็กถามหลานว่าเขาฉีดหรือยัง

มากเลย ค่ะ คุณยายมาฉีดเนี่ยคุณยายกังวลอะไรไหม
ไม่มีกังวล เพราะเราอยู่โรงพยาบาลเราเห็นบ่อยๆเลยไม่วอรี่ไม่อะไรเลย
นี่นะคะ เป็นยังไงล่ะ

ใครที่ยังไม่ฉีดนะฮะคุณยายบอกไม่วอรี่อะไรเลยนะครับ
คนงานไม่พอใจครับประท้วงหยุดงาน

สภาพแรงงานโพสต์ข้อความบอกว่า

เข้าปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายผลิตเหมือนเดิม
เพื่อรอเจรจากับฝ่ายบริหาร
และขอให้อดทนรออยู่ในความสงบ

ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามกับพนักงานนะฮะ

ขณะที่ตำรวจนะครับซึ่งมาดูแลความเรียบร้อยนะครับ

ประตูใหญ่ปิดสนิทเลยประตูเล็กอื่นถูกปิดตายนะครับ
มีเพียงช่องส่งของเท่านั้นนะฮะ
ให้ได้ส่งของจากข้างนอกสู่ข้างใน

บอกว่าโอ้อยู่กันสบายดีมีกินสามมื้อครบนะฮะ
เรื่องของเจ็บป่วยเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลนะครับ

ส่วนสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เปิดเผยผลการตรวจสายพันธุ์โควิด สิบเก้า
ในกลุ่มบุคลากรโรงพยาบาล
พระนครศรีอยุธยาที่ติดเชื้อครับ
โดยจากการสุ่มตรวจผู้ติดเชื้อ สิบเจ็ด ราย
คุณผู้ชมพบว่า มีผู้ติดเชื้อเดลต้า
เดลต้าอินเดีย เจ็ด ราย
สายอัลฟ่าอัลฟ่าอังกฤษสองราย
แต่ไม่สามารถพิสูจน์สายพันธุ์ได้แปดรายฮะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับได้รับการรักษาและหายดีแล้ว
และทางสาธารณสุขได้ควบคุมการแพร่ระบาด

วันนี้มีผู้ป่วยเพิ่ม สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก รายครับ
แบ่งเป็นคนติดเชื้อรายใหม่ สี่พันหกร้อยห้าสิบเก้า ราย
แล้วก็ติดเชื้อในเรือนจำหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดราย
ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดตอนนี้

ผู้เสียชีวิตเนี่ยห้าสิบสามศพ
ทำให้มันไปดันผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้
ทะลุ สองพัน ไปแล้ว สองพันยี่สิบสาม ศพครับ
ขณะที่ผู้ป่วยที่รักษาหายและกลับบ้านแล้ว
มีเพิ่มขึ้น สองพันสี่ร้อยสิบห้า รายครับ